ต้องบอกว่าเป็นเรื่องค่อนข้างน่าเศร้าใจน่าสงสารล่ะ
คือเป็นทารกหญิงวัยแค่ แปด เดือนนะคะ คลอดออกมาพ่อแม่เนี่ยมีปัญหากัน
คือพ่อก็ทะเลาะกับแม่แม่ก็ต้องทำงานไม่ค่อยมีเวลา
ก็ฝากน้องแปดเดือนคนนี้ไว้กับคนที่แบบจ้างคนมาดูแล
ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วพ่อแม่คืนดีกันไม่ได้จริงตัดสินใจจบชีวิตคู่ด้วยการหย่าร้าง

แยกทางกันไม่ว่าแต่ทิ้งลูกเอาไว้ติดต่อไม่ได้เลย

แปดเดือนคนนี้คือก็ยังอยู่กับคนที่ถูกรับจ้างมานะคะ
แล้วก็คือติดต่อแม่ไม่ได้ติดต่อพ่อก็ไม่ได้
เขาเล่าเรื่องราวเด็กหญิงวัยเพียงแค่แปดเดือนที่พ่อกับแม่นำมาฝากเลี้ยงไว้
ตอนแรกเนี่ยเขามีพี่ชายนะมีพี่ชายอายุสามขวบอีกคนนึง
ต่อมาพ่อและแม่ของเด็กมีปัญหากันก็แยกกันอยู่
พ่อเอาลูกชายคนโตกลับไปเลี้ยง
ส่วนแม่รับภาระเลี้ยงลูกสาวตัวเล็กแล้วก็ทำงานไปด้วย

จังหวะที่ไปทำงานเนี่ยก็ต้องฝากลูกสาววัยแบบเบาะเอาไว้กับคนเลี้ยง
สุดท้ายพ่อกับแม่ก็มีปัญหากันมาเรื่อย
ฝ่ายชายไปมีครอบครัวใหม่เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นก็จบเถอะ
ตัดสินใจด้วยการหย่าร้างเมื่อสักครู่ก็เห็นเป็นเอกสารใบหย่านะคะ

พ่อเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกสาววัยแปดเดือนจำนวน ห้าหมื่น บาท
แต่พอเซ็นใบหย่าเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาปุ๊บ
พ่อไม่ทำค่ะพ่อไม่จ่ายเงินให้แล้วก็หนีหายไปเลย
แม่ฝ่ายแม่ก็โพสต์เฟซบุ๊กทวงถามความรับผิดชอบจากอดีตสามี
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีความเคลื่อนไหวใด
มีเพียงเพื่อนของอดีตสามีที่ออกมาตอบโต้แทนค่ะ
จากนั้น สิบ ธันวาคมก็คือหลังจากที่เซ็นใบหย่าไปได้แค่ สาม วัน

แม่หายตัวไปไม่ติดต่อกลับมาหาคนเลี้ยงลูกอีกเลย
คนรับจ้างเลี้ยงเด็กเนี่ยก็แจ้งความคนหายไว้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
จนถึงตอนนี้นับนิ้วดูเนี่ยยี่สิบวันแล้ว
ก็กังวลใจว่าเอ๊ะแม่เด็กที่หายไปเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า
หรือไม่อยากเลี้ยงลูกแล้วหรือหนีไปแล้ว
พอตรวจสอบไปที่ทำงานของแม่เด็กย่านบางปะอินค่ะ
ปรากฏว่าแม่เด็กลาออกไปแล้ว
อ้าวตามยากเข้าไปอีกนะ
ขอเถอะจะแม่เด็กก็ได้หรือคนที่รู้จักก็ได้
ใครที่พบเบาะแสแม่ของน้องวัยแปดเดือนคนนี้
ติดต่อกลับมาหน่อยได้ไหมน้องเพิ่งจะแปดเดือน
น้องยังต้องกินนมแม่น้องยังต้องการแม่

วัยเพิ่งจะแปดเดือนกำลังน่ารักทีเดียว นะครับ ค่ะ